มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เดี๋ยวก่อนนะนางฟ้าที่ไหนสวมเสื้อคอกระเช้า
มีนางฟ้าคนนี้เนี่ยเขายังมีรถคู่ใจด้วยนะฮะ
ก็คือรถจักรยานสามล้อนะฮะ
เพราะต้องปั่นไปซื้อของมาทำกับข้าว
อยากรู้ไหมครับว่าสาวคนนี้เนี่ยคือใครครับ
เราไปหานางฟ้าคนนี้พร้อมกันนะครับไปครับ
ชาติหน้าขอให้ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
คำขอติดปากสาวๆหลายคนที่ทำบุญครั้งใด
ก็มักอยากจะสวยอยากจะงามในภพภูมิข้างหน้า
แต่บางคนไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะครับ
สวยงามตั้งแต่ชาตินี้แล้วด้วยความดีของเธอเอง
จนใครๆต่างยกย่องให้เป็นนางฟ้า ของหมาวัด
กับมูไนท์ทำบุญวันนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ

ที่เป็นหมาจรจัดแกก็จะวางให้กิน

เลี้ยงไว้เยอะ หลายตัว

แล้วก็ช่วยเขาดันขึ้นเนินไป
ส่วนมากก็แค่ช่วยยู้รถไม่ได้ไปยุ่งอะไร
กับเขาแบบทำแบบนั้นเราไปทำกับเขาไม่ได้ครับ
คุณยายท่านนี้มีชื่อว่า ยายเงียบ ฤทธิ์ดีแก้วครับ
บุคคลที่ชาวบ้านอำเภอเมืองพิษณุโลกเขาเรียกกันว่า
นางฟ้าชราของหมาวัด
อายุของคุณยายประมาณแปดสิบกว่าๆ
ไปไหนมาไหนเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วครับ
เช้าๆคุณยายจะปั่นจักรยานสามล้อคู่ใจ

เพื่อซื้อหมูซื้อไก่ซื้อเครื่องใน
ซื้อลูกชิ้นต่างๆนานา

เพื่อนำไปเลี้ยงสุนัขจรจัดในสถานที่ต่างๆครับ
แต่ก็จะมีสถานที่ประจำของคุณยาย
คือวัดอรัญญิก ในอำเภอเมืองพิษณุโลก
ซึ่งก็ห่างจากบ้านของคุณยายถึงห้ากิโลเลยทีเดียวครับ
วันไหนไม่มาคิดถึงคิดถึง กลัวมันหิว
ต้มไก่สองร้อยบาท หมูร้อยวันละสามร้อย ทุกวัน
ก็มีคนให้ตังค์มั่งไม่ให้แล้วก็ควักเงินเรา

ตอนนี้ยายยกขึ้นยกลงไม่ไหว
แล้วเลี้ยงหมาวันไหนไม่มานะเจี๊ยบลุกไม่ไหว
ว่าไปซื้อยาแก้เส้นมากินนี่แขนยกไม่ไหวคอเหลวไม่ไหว
หายเจี๊ยบกูไปเลี้ยงหมาดีกว่า ก็เขาก็ไปออกมือถือ ยายขอถ่ายหน่อยไปทำไมเอาเถอะเดี๋ยวเขาก็ให้ตังค์
สองร้อยมั่งร้อยมั่ง แล้วตายแล้วยายก็ไม่ได้ใช้

น้องสาวอยู่กรุงเทพสามคน
ไปเที่ยวไหมไม่ไปไม่ไป

ลูกหมาน้อยก็นอนรอข้างทางเดี๋ยวไปดูจ้ะ

ขนเหี้ยนหางงอสวยหายไปแล้ว

ก็ตรงไหนสวยๆคนเขาก็มาเอาไปหมด
และไม่ว่าแดดจะร้อนฝนจะตก

ยังไงยังไงก็จะพยายามทำอาหารเลี้ยงสุนัขทุกวัน
เพราะกลัวว่าเขาจะอดอยาก
ทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
ทำแล้วคุณยายรู้สึกสบายใจ
ไม่ค่อยป่วยไข้เหมือนคนอื่นเขา

ท้อ ที่จะนำอาหารไปให้หมาวัด

ให้ได้กินอิ่มท้องทุกตัว
และยังเผื่อแผ่ให้ฝูงนกฝูงกา
ในบริเวณวัดอีกด้วยนะครับ
โอ้ยายมันมีกรรมมีเวร

ให้นกนกเยอะนะไปเดี๋ยวมากันอีก

ยายก็บอกว่าไม่ให้เจ็บให้ป่วยให้ไข้
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข

บางทีก็ไปหาหมอมันก็พาจะไป
บางทีปวดท้องตีหนึ่งตีสองปั่น

หมอบอกสองโมงเช้าจะผ่าตัด

กลับบ้านเนี่ยฉันก็มีบุญนะเขาจะผ่าฉันนะ
มีบุญที่ไหนเขาเรียกอะไรที่ไหนฉันทำดะ คนกับหมานะบอกลุง
ตังค์มีไม่มีไม่รู้ละทำ
สิ่งที่นางฟ้าของหมาวัดหรือคุณยายเงียบ

เราชื่นชมและเคารพในหัวใจของคุณยายจริงๆนะครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่า
ใครที่เลี้ยงสุนัขแล้วนำมาปล่อยวัดนั้น

บาปทั้งร่างกายที่ทำให้เขาต้องอดอยาก

ที่สุนัขเหล่านั้นต้องขาดเจ้านายที่เขารัก
และจงรักภักดีมาทั้งชีวิต
คุณยายบอกว่าอย่าทำเลยนะครับ
ถ้าคิดว่าไม่มีความรับผิดชอบพอ
ก็อย่าเลี้ยงเลยดีกว่าครับ ช่วยเขายายก็ได้บุญอยู่
แต่ยายไม่อยู่แล้วใครจะเลี้ยง
ถ้าไม่มีคนมาทิ้งเขาเสียจะดีกว่า
พี่คิดว่ามันก็ดีเนาะที่ว่าคนแก่ถ้าทุกคนทำได้จิตใจแบบ ลักษณะเหมือนกับของคุณยายที่เอาอาหารมาให้หมาให้นกปลาอย่างเงี้ยไม่รู้นั่นหลายๆคนพี่คิดว่าแกเป็น นางฟ้าอย่างที่น้องบอกอะนะ น้องนางฟ้าของหมาวัดแต่คือเขามีจิตใจดีงามอะ
ความงดงามทางจิตใจของคุณยายเงียบ คือสิ่งที่ทำให้คุณยายเป็นนางฟ้าชราของหมาวัดตัวจริงๆบนโลกมนุษย์แห่งนี้ครับ
ซึ่งทางพุทธศาสนาเชื่อว่าเป็นการสร้างสมบุญบารมีที่เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ
ซึ่งจะติดตามตัวคุณยายไปในทุกๆแห่งหนครับ
ส่วนใครที่มีโอกาสพบเจอกับนางฟ้าชรา ก็แวะพูดคุยกับคุณยายได้นะครับ
เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับคุณยาย หรือหากจะแบ่งเบาคุณยายได้บ้าง คุณยายก็ยินดีครับ
แม่นางฟ้าชราคนนี้ใจดีจริงๆนะฮะมีความเมตตาต่อสัตว์โดยไม่กลัวความลำบากอะไรเลยนะฮะ
อายุนี่ถือว่าเป็นเพียงตัวเลขจริง แต่ในวันหนึ่งวันฮะการได้ทำความดีเพียงหนึ่งครั้ง
ความดีเหล่านั้นเนี่ยพี่เอ้ยมันจะติดตัวเราเนี่ยไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเลย
ทำซะบ้างความดีเนี่ย ฝึกทำไว้ความดีเนี่ย
โอเคนะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้เราไปทำบุญที่ไหนนะครับ
ไปไหว้พระที่ไหนหรือว่ามีเรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่อะไรของดีทีเด็ดเจ๋งๆแบบไหน
อย่าลืมส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกคืนวันอังคาร ครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ฮะใน

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีฮะ สวัสดีครับ